สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับเอมมี่โทโรและทำนายไทยรัฐนะคะ
รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเองผ่านกองไพ่ที่เราได้เลือกมาให้กับคุณแล้วค่ะ
และแน่นอนนะคะ เพียงแค่คุณคิดในใจ แล้วไพ่จะสื่อสารกับคุณค่ะ
ซึ่งไม่ว่าคุณนะคะจะเข้ามาดูคลิปนี้เมื่อไหร่ดูอยู่ที่ไหนดูกับใคร
อ่าไพ่จะมาบอกคุณค่ะ และหัวข้อในวันนี้นะคะ
อุปสรรคในการงานที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นเพราะอะไร
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณทุกคนค่ะ
ทำนายทายรัก ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ
และไพ่ในวันนี้นะคะเราได้นำมาสื่อสารกับคุณในเรื่องของการงาน
ก็คือไพ่สำรับสีแดงลายสก๊อตอันนี้เลย
และแน่นอนค่ะว่าทุกๆคนกำลังจะสื่อสารไปกับไพ่
พร้อมๆกับเอมมี่โฮโลและทำนายไทยรัฐ
ทุกคนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วตั้งจิตอธิษฐาน
ไปกับเอมมี่โฮโลและทำนายไทยรัฐค่ะ
ลุ้นไหมคะทุกคนค่ะตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ
ไม่รู้ว่าคุณอยู่ในใจของใครหรือเปล่า
จะเป็นเจ้านายของคุณลูกน้องของคุณบริวารของคุณหรือลูกค้าของคุณก็ตาม
ปัญหาในการงานและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในช่วงนี้
จะได้อินไปกับเพื่อนทุกคนนะคะ
ลองดูหน่อยค่ะอยากรู้สักนิดนึง
อุปสรรคการงานของคุณในช่วงนี้ค่ะ
ส่วนมากแล้วนะ จะเป็นเรื่องอะไรกันคะ?
และแน่นอนนะคะว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวม

แอบเห็นไพ่แล้ว ดังนั้นใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ

หัวหน้างานของคุณหรือผู้มีอำนาจเหนือกว่าคุณ
แอบบอกนะคะ กระซิบมาค่ะ
เลื่อนเข้ามาใกล้ๆ เขาอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับคุณก็ได้นะคะ
ตายแล้วตายแล้ว ใครเปิดฟังในที่ทำงานอยู่

อย่าไปใกล้ห้องของบอสของคุณเด็ดขาด
ช่วงนี้ค่ะอาจจะมีผู้ที่มีอำนาจเหนือคุณค่ะ
เขาอาจจะเข้ามาสั่งการควบคุม

คือคุณต้องเข้าไปสู่รายละเอียดอันหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีรอยต่อตรงไหนค่ะ คุณเห็นไหมคะมันมีกระป๋องหลายกระป๋องเลย แสดงว่าคุณต้องทำงานกับหลาย
ภาคส่วน และแต่ละส่วนเนี่ยก็อาจจะเข้ากันบ้าง ไม่เข้ากันบ้างนะคะ บางทีก็ทำให้เราเป็นไงอึดอัดใจบ้าจริงนะคะ เราแอบดูต่อ

เก้าดาบอะไรที่จะทำให้คุณเครียดคะ
สิ่งหนึ่งก็คือคุณอาจจะนะไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอะมันดีเพียงพอ
พอมันไม่ดีเพียงพอคุณก็รู้สึกว่าฉันเบื่อกับจุดๆนี้ละ
อยากออกไปจากจุดที่ฉันยืนอยู่

แต่มันเป็นการเครียดแบบที่คุณก็รู้สึกว่า

คนที่เข้ามาส่วนใหญ่นะเป็นคนสู้ชีวิตค่ะ
ไม่ว่ามันจะมีเรื่องอะไรเข้ามามากมาย
คุณก็รู้สึกว่าถ้าไม่ทำงานตอนนี้

แต่แน่นอนหลาย ๆ ท่านที่มาได้เห็นคลิปนี้นะคะ
คุณอาจจะคิดในเรื่องของการเติบโตนะ

หรืออาจจะทำอะไรที่เป็นธุรกิจส่วนตัวของคุณเองก็ได้

ยังอาจจะมีเรื่องของเพื่อนร่วมงานคนรอบข้าง

ก็อาจจะทำให้คุณทุกๆคนเนี่ยที่ใช้ชีวิตอยู่ในการทำงานเนี่ย
มันมีเหตุการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นไง

บางคนนะคะมีโอกาสบางอย่างเข้ามา
คือเอมมี่พยายามเปิดให้ให้หลาย ๆ ใบเลยนะ

คุณก็ได้อะไรที่มันละเอียดถี่ถ้วนเลย

ทำให้คุณมีความคิดบางอย่างที่เปลี่ยนไปได้

พอคุณได้ไปข้องเกี่ยวกับคนอื่นมากขึ้น

ทำให้คุณเปลี่ยนความคิดอย่างชัดเจน

ทำไมคนอื่นได้ดีแล้วฉันไม่ได้ดีสักที

คือบางครั้งคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่

ถ้าคุณได้ยินแล้วก็ได้ฟังได้ชมคลิปนี้แล้ว
คุณต้องกล้าที่จะเลือก กล้าที่จะหยิบโอกาสที่มีคนยื่นมาให้
อย่ามัวแต่ตกใจนะคะ เหมือนคุณผู้หญิงคนนี้
ถ้าคุณมัวแต่ตกใจค่ะ โอกาสนั้นมันก็จะเลยออกไป

ไม่ว่าคุณจะฟังคลิปนี้ตอนไหน สองถึงแปด เดือนหลังจากนี้ค่ะ
สถานการณ์หลาย ๆ อย่างของคุณจะดีขึ้น
ดีขึ้นในเชิงที่คุณจะได้เปรียบ
ได้เปรียบในเชิงของการที่หัวหน้าตอนแรกนะ

แต่ สองถึงแปด เดือนหลังจากนี้พลังงานไพ่ชัดเจนมากเลยค่ะว่า

ดังนั้นค่ะ ถ้าในช่วงปลายปี
คุณมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
หรือได้รับโอกาสที่ดีจากเพื่อนหัวหน้าหรือใครบางคนได้
มาดูอีกข้างนะคะว่าทำไมคะเพื่อนและคนรอบข้าง
ถึงทำให้เกิดปัญหาและอุปสรรคในที่ทำงาน
ในที่นี้เห็นเลยค่ะคุณจะรักสบายมากขึ้นเนาะ
เพื่อนเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้น
มันใช่จริง ๆ เลยเนี่ยเฮฮาสนุกไปด้วยกัน ชิลๆ
แล้วความฝ่ายฝันของเราคืออะไรเคยลองถามตัวเองไหมคะ?
ถ้าคุณได้ลองกลับมาถามตัวเองอยู่กับตัวเองนิ่งๆสักระยะหนึ่ง
ปัญหานี้ไม่เกิดแน่นอน เธอจ๋า

คือคุณต้องมีแบบแผนในตัวเองก่อนนะ

ตอนนี้เราว่าคุณอะ lost หรือว่าลืมไปเลยว่าตัวคุณเองต้องการอะไรกันแน่
ดังนั้นค่ะ เราดูกันมาขนาดนี้แล้ว

คุณจะไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้มาดูทำนายไทยรัฐแน่นอน
เรามาเข้าเรื่องต่อนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
จะสื่อสารหรืออยากจะบอกอะไรให้กับคุณ

คือแอบเห็นแล้วแหละ สองถึงแปด เดือนรับรองเลย

ชัวร์เลย บ่นเองอีกแล้วนะ
เพราะมันดีอะ
เขาบอกว่าเวลามีไพ่หล่นแสดงว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่
แปลว่าอะไรคะเลิกยึดติดกับสิ่งที่คิดเสียทีนะคุณ
คนยึดมั่นถือมั่นระแวงระวังมากเกินไป
ทำให้มีโอกาสเข้ามาก็ไม่ไขว่คว้าไว้สักทีเนาะรักสบายเหรอกองเนี้ยไม่ใช่กอง
รักสบายเหรอคะทุกคนที่มาฟังคลิปนี้
เด็กถือเหรียญมีโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามา

ทิ้งอะไรที่คุณใช้แล้วนะ

แล้วตอนนี้ไม่ได้มีโอกาสใช้แล้ว
กระเป๋ารองเท้าอะไรก็ตามแต่
ที่คุณรู้สึกว่าจริง ๆ มันอยู่ในบ้านของเราเอง คอนโดของเราเอง

เอาไปบริจาคให้กับเด็กและคนอายุน้อยกว่า
และถ้าได้นะให้ไปบริจาคกับคนใกล้ชิดนะคะ

อาจจะบริจาคให้กับยามหน้าหมู่บ้านนะคะ
รอปภแม่บ้านอะไรแบบนี้
หรือคุณขับรถผ่านไปตรงไหนค่ะ

มันยิ่งเสริมดวงของคุณเองในเรื่องของการงาน
หลังจากที่คุณทำค่ะ โอกาสใหม่
เหตุการณ์ใหม่ๆ การปัดฝุ่น การปัดในเรื่องไม่ดีมันก็จะหายไป

เก็บห้องของคุณเองทำให้มันสะอาดทำให้มันดีขึ้นทำให้มันสดใสขึ้น
คุณก็จะได้รับพลังงานดีๆเข้ามา
อนาคตนี่เราจะต้องมาคุยเรื่องอะไรเนี่ย พอดูแบบเนี้ย
เพราะเราเห็นพลังงานของคุณเลยว่าพอคุณได้เริ่มต้นทำ
ปัดเป่าสิ่งที่มันเคยแบบว่าทำให้คุณแบบได้ใช้งานได้ประโยชน์ แล้วพอคุณทิ้งมันไปหรือเอาไปให้คนอื่น
พอสิ่งนี้ออกไปแล้วค่ะ คุณทิ้งมันไปเรียบร้อยนะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ และเป็นการเริ่มต้นใหม่แบบที่อะไรครับ
เด็กถือดาบชัดเจนเด็ดขาดตรงประเด็น และคุณก็จะมีความสุข บ้าจริงมาดูเรื่องงานแต่ได้ความสุขกลับไปด้วยซะงั้น อุปสรรคอะไรกันก็ช่างก่อนนะคะ
แอบดูต่ออีกสักนิดนึงนะ เพราะว่าเอมมี่แอบเห็นว่าอยากรู้นะพลังงานของแปดดาบมันคืออะไร คือคุณเป็นคนไม่จบอะเนี่ยพอสมมุตินะคุณเอาไปถ่ายเทพลังงานหลาย ๆ อย่างเนาะให้มันหายไปแล้ว ได้เริ่มต้นใหม่มีโอกาสใหม่เข้ามาแล้ว อุปสรรคในการงานนะคะ ข้อเดียวที่สำคัญเลยก็คือ คุณต้องจบให้ได้ด้วย เพราะว่าอะไรคุณดูดวงนะ คุณดูทำนายไทยรัฐกับเราไป

กับเพื่อนเก่าเอออะไรพวกนี้รับรองเลยค่ะว่าคุณจะได้ไอเดียอะไรบางอย่าง หรือได้รับโอกาสบางอย่างจากคนกลุ่มนั้นด้วย ลองไปทำนะทำเสร็จแล้วแนะนำเพิ่มเติมค่ะ ให้คุณไปกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเทวดาที่คุ้มครองคุณ แล้วจากนั้นคุณแนะนำตัวนะคะ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดถ้าคุณทราบเนาะพอคุณทราบแบบนี้แล้วนะคะ
ขอหนึ่งใบสรุปให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ซะหน่อย คือไพ่มันชัดมากๆเลยนะ
แต่หนึ่งใบที่ไพ่อยากจะบอกเลยนะคะ คือไพ่สองเหรียญ เวลามีอิทธิพลของไพ่สองเหรียญขึ้นมาเขาบอกว่า
เราเนี่ยแหละที่จะเป็นคนที่แบบกลับไปกลับมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เพราะว่าอะไรคะเราไม่มั่นคงเราไม่มั่นใจ

ที่เพื่อนๆทุกคนได้เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วก็ได้เจอคลิปนี้
เพราะวันนี้คุณจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอย่างแน่นอน

คุณทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นอดีตคนที่เด็กนะคะ
หรืออะไรที่ใหม่กว่าถูกป่ะเด็กคือใหม่
ดังนั้นถ้าคุณต้องเลือกระหว่างงานสองงาน หลังจากนี้นะคะ
คุณต้องเลือกอะไรคะถ้าระหว่างเทียบนะ
ลูกน้องกับหัวหน้าเข้าข้างลูกน้อง
คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ อายุน้อยกว่าคุณก็ได้
แต่ถ้ามีงานมานำเสนอให้กับเพื่อนๆกองนี้
มันเป็นอุปสรรคในการงานอะฉันจะเอาไงดีนะคะ
ถ้ามีที่เก่าแล้วก็ที่ใหม่นะให้เลือกที่เก่าเก็ตว่า

ถ้าเกิดมีเพื่อนใหม่เลยที่คุณไม่เคยรู้จักเลย มาชวนคุณ
กับเพื่อนเก่ามาชวนคุณ คุณก็ต้องเลือกอะไรคะ งาน
ใช่ค่ะ เก่งมาก ๆ เลยทุกคนนะคะ
คุณต้องเลือกจากเพื่อนเก่าหรือคนเก่าที่มาชวน

แต่อย่าลืมไปทำนะทำแล้วไปทำที่ไหน
ไปแบ่งปันอะไรให้กับใคร กลับมาคอมเมนต์บอก
เพราะการส่งมอบพลังงานที่ดีแบบนี้
ให้กับคนอื่นๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ด้วยกัน
คุณก็จะได้รับผลบุญนะคะ เพิ่มขึ้นไปอีก
เสริมอีกนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับข้อควรระวังค่ะ
ที่คุณไม่ควรทำในช่วงนี้นะคะ เพราะอะไรคะ
ไม่งั้นมันจะไปเสริมเพิ่มเติมอุปสรรคของคุณนั่นเอง
ลองแอบดูสิคะว่าไพ่อยากจะสื่อสารและอยากจะบอกอะไรเรา
นี่เลยค่ะอย่ารักอิสระเกินไปนะคะ
อย่ารักอิสระเกินไปอย่าเก็บอะไรทุกอย่างไว้กับตัวเองค่ะ
การที่คุณแบกทุก ๆ อย่างเอาไว้นะ เหมือนเครื่องล้างจานเครื่องนี้คุณเห็นป่ะ
แม้ว่าข้างนอกคุณจะดูมีความสุขอะค่ะ แต่ข้างในมันดูรกไปหมดเลย
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างของคุณให้มากขึ้นนั่นเองแหม
อุ้ยตายแล้วดูสิ สับไพ่ไปนะคะ ก็ตื่นเต้นไปด้วย
มาเสริมอุปสรรคกัน อีกอันนึงคืออะไรคะที่เราบอก

เพราะว่าในไพ่นี้เขาบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้นะคะเขาถือทั้งไม้ม็อบ
ถือแปรงขัด แล้วก็ยังมีไม้กวาดอันนี้อยู่
แสดงว่าคุณอาจจะต้องเพิ่มศักยภาพในตัวเองมากขึ้นถูกป่ะ

แต่ค่ะถ้าคุณจะต้องเอาออกไม่เอาคืออะไรคะ
คุณจะต้องหยุดดูค่ะ หยุดดูแล้วคุณก็ต้องวิเคราะห์
แยกแยะให้ดีนะคะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้
เป้าหมายในอนาคตมันคืออะไร
อย่าไปทำอะไรหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน เก็ตไหม
เพราะไพ่มันบอกว่าสามคทาคือการที่คุณต้องเตรียมพร้อมถูกป่ะ

มีทุกอย่างเลยแต่ไม่ได้ใช้อะไรสักอย่างหนึ่ง
ดังนั้นอาจจะต้องกลับมาแล้วค่ะว่าอาวุธที่มีอยู่ในมือของคุณเอง
หรือการงานที่คุณต้องดูแลและรับผิดชอบเองนั้นน่ะ
จริงแล้วคุณต้องเน้นไปที่จุดไหนเป็นพิเศษ
อีกอันหนึ่งค่ะก็คือคุณต้องอดทนและรอคอยได้
อีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณคือ
หกคทาที่ขึ้นมาเขาบอกว่ามันมีกลุ่มคนค่ะ
ที่พร้อมจะมองคุณอยู่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่

คุณไม่ต้องเอาตัวเองอะไปเทียบกับคนอื่นมากเกินไป
คุณแค่มองเขาแล้วคุณก็เอามาใช้ในสิ่งที่คุณสามารถทำได้
แต่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบคนอื่น
เพราะเป้าหมายและความฝันในชีวิตของเรามันไม่ตรงกัน
ดังนั้นค่ะพอเราพูดว่าเฮ้ยอะไรคือ
การที่แบบว่าเราเป็นข้อควรระวังว่าเราไม่ควรทำนะ

อุ๊ย คุณเอมี่คะ คิดไม่ออกเลยค่ะว่ามันคือเรื่องอะไร
ปกติเราแบบทำอะไรดีมาโดยตลอดเลยเก็ตไหม
เขาบอกว่า อย่าเนี่ยเห็นไหม
พลังงานของคุณมันคือเหมือนกับในความคิดของคุณ
ในการงานของคุณและในสมองของคุณเอง
มันมีอะไรหลาย ๆ เรื่องรกไปหมด
ทั้งเรื่องข่าวดารานะทั้งเรื่องข่าวการเมืองฮะ

เรื่องงานของคุณเองงานบ้านก็ได้นะ
การงานของคุณเองก็ได้ มันเยอะไปหมดค่ะ

เดี๋ยวเรื่องอื่นมันจะโฟล์ตามมาดีเท่านั้นเอง

นี่คือการทำนายแบบภาพรวม

ไม่ว่าคุณจะมาฟังคลิปนี้ตอนไหน

เอมิสโฮโลและทำนายไทยรัฐนั่นเองนะคะ
อุปสรรคในการงานช่วงนี้นะคะ

คุณสามารถกลับมารับพลังงานดี

และทำนายไทยรัฐได้ในทุกๆสัปดาห์
และถ้าคุณต้องการให้เรามาเปิดไพ่ random หรือ pick a card นะคะ

สามารถคอมเมนต์ทิ้งท้ายด้านล่างเอาไว้ได้เลย
เราจะรอคอยคอมเมนต์ของคุณ